คุณผู้ชมครับมาต่อที่ช่วงของการวิเคราะห์เศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการลงทุน
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

มาติดตามพร้อมกันครับกับคุณทั้งสองท่าน
ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟและท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับกลับมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลการลงทุน
ก็สัปดาห์นี้เริ่มต้นสัปดาห์ดูเหมือนว่า
ตลาดโดยรวมนะฮะทั้งไทยทั้งเทศนี่รู้สึกจะอ่อนแรงลงไปหน่อยนะครับ
ของไทยเองเนี่ยหลังจากที่ขึ้นไปจุดสูงสุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าๆแล้วเนี่ย
รู้สึกจะเหมือนตื้อๆตันๆนะครับตื้อๆตันๆ
แล้วก็ตัวเลขช่วงนี้ก็ต้องแน่นอนครับ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไตรมาสสามที่ประกาศออกมาค่อยๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับ

ในสายตาพี่นิดตอนนี้เนี่ยตัวเลขที่ออกมาเป็นไงฮะ in line กับที่คาดไหมต่ำไปสูงไปหรือยังไงกันดีฮะช่วงนี้ครับ ครับ
ก็แน่นอนมันมีบางบริษัทเนี่ยที่จริงๆแล้วตัวเลขออกมาดี นะครับคำว่าดีของเราหมายความว่าถ้าเราดูเนี่ยมันค่อยๆเห็นตัวเลขสูงขึ้น ครับ อืมครับ
อ่าอย่าง นี้ชอบนะครับอืม ในเชิงของตัวเลขรายได้ นะครับ ยอดขายแล้วก็กำไร แต่ประเด็นก็คือทำไม ตลาดถึงขาย นะครับ ครับ
อันนี้ก็เกิดจากว่าบางครั้งเนี่ยนักลงทุนอาจจะคาดหวังนะครับกับในเรื่องของตัวเลข ค่อนข้างสูงอืม
ใช่ นะครับก็แล้วพอคาดหวังสูงผลออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงสูงเหมือนกันแต่ไม่ได้สูงเท่าที่คาดอย่างนี้ก็ อาจจะทำให้นักลงทุนผิดหวังไหมพี่ ใช่
ผิดหวัง นะครับพอผิดหวังปุ๊บเนี่ยแรงขายก็เริ่มออก นะครับแต่ว่าผมคิดว่าการขายตรงนี้เนี่ยมันก็พอพอรับได้ นะครับ ครับอืมครับ ครับ
เพราะว่าหลายท่านเองเนี่ยเข้าใจว่าเรากำลังอยู่ยังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว เรายังไปไม่ถึงระดับที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจปกติ
แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปถึงในระดับที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจร้อนแรง ฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนะครับมันก็มีโอกาสจะขยับขยับขึ้น
มาดูฝั่งต่างประเทศบ้างครับพี่นิดในช่วงที่เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา นโยบายหลักของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะ

ดูเหมือนว่านโยบายเรือธงเลยนะที่เขาบอกว่าก็คือในเรื่องของการปรับอัตราภาษีของนิติบุคคล
จาก สามสิบห้า จะสไลด์ลงมาเหลือ ยี่สิบ
ดูเหมือนว่าจะถูกเตะขัด
เพื่อนกันเองพักเดียวกันเองเนี่ย

ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่
เพราะว่าตอนที่คุณทรัมป์หาเสียงเนี่ย
โอ้โหนโยบายนี้เนี่ยถูกใจมาก
ถูกใจนะผู้ประกอบการ ถูกใจ ผู้ประกอบการ

แล้วก็ที่สำคัญคือตลาดหุ้นอเมริกานี่สิ

เราเห็นโอ้โหทำ new high
คาดหวังว่าเดี๋ยวนโยบายนี้มานี่ไม่ต้องทำอะไรมาก

นั่นหมายความว่าถ้ากำไรของบริษัทพุ่ง

เราก็จะ เห็นนี่กำไรมันพุ่งไม่ทัน

โอ้โหถ้าปีหน้าแล้วกว่าจะเห็นผลล่ะ
โอ้โหใช้จริงเนี่ย ก็ต้องมองไปนู่นปีหกสอง อ่า

แล้วก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจากสามสิบห้าจะลงมายี่สิบ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องคณะกรรมการของฝั่งอเมริกาเอง

ไอ้ที่ว่าจะลดดอกเบี้ยไอ้ลดภาษีเนี่ย
มันจะทำให้เรื่องรายได้เข้าหลวงเข้ารัฐเนี่ย

รัฐบาลอเมริกาเนี่ยเป็น ประเทศหนึ่งเหมือนกันนะครับ

ที่มีหนี้ เยอะนะ อืม

ธารณะเนี่ยก็จะเรียกว่าติดเพดาน

ว่าบางครั้งเนี่ยตราสาร

ของตัวรัฐบาลท้องถิ่น

โอ้ล่ะ นี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน เออนี่ก็มี ใช่

แต่อย่าลืมนะครับก็ต้องขอใบทรงใบเสร็จมาฉบับเต็มให้เรียบร้อยนะฮะ
อย่างนี้เนี่ยจะเกิดผลดีกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไหมพี่นิด
เพราะว่าก็มีหลายบริษัทเหมือนกันนะที่เป็นคล้ายๆค้าปลีกอย่างเงี้ย
บริษัทที่อยู่ในค้าปลีกนะ โอ้โหหลายบริษัทอย่างโรบินสัน ครับ
ซึ่งในโรบินสันเองก็มีทั้งร้านของเขาเองใช่ไหม แล้วก็ส่วนที่คนเช่าพื้นที่ ใช่ครับ

แล้วปรากฏว่างบไตรมาสสามหลายตัวก็ออกมาใช้ได้เหมือนกันนะ อ่า
นี้ก็จะเป็นกำลังเสริมอีกเหมือนกันที่ทำให้การจับจ่ายใช้สอย
ของ ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับดีขึ้นเร่ง อัตราเร่งใช่ ใช่ถูกแล้วก็

คนที่ไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นบุคคลที่มีสลิปเงินเดือนใช่ไหม

ส่วนใหญ่ก็ถือมีบัตรเครดิตไง

ใช่ อันนี้ ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ อ่า

ฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรเขาเยอะ

อีกอันหนึ่งประเด็นสุดท้ายพี่นิดสำหรับสัปดาห์นี้

เดี๋ยวจะปรับเข้าปรับออกอันนี้เนี่ย อืม
ปรับเข้าตัวที่ถูกเข้าก็ทำให้คึกคักหน่อย

ตรงนี้มันมีอะไรแล้วก็เห็นว่าจะสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับ
จะมีการประกาศ นำเข้านำออก ใช่ครับ
ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นดัชนีตัวหนึ่ง

นะครับที่ต่างชาติเนี่ยนะครับ
เขาทำขึ้นมาที่ จะใช้เป็นสำหรับคล้ายๆเป็นตัวเปรียบเทียบอืม

นะครับเพื่อให้ผู้จัดการกองทุน
นะครับเขาเรียนรู้เออไม่ใช่เรียนรู้คือ
รู้ว่าตัวเองเนี่ยดีกว่า หรือว่าแย่กว่า
ในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุน
เพราะงั้นก็คือก็เลยเป็นสร้างดัชนีตัวนี้

ถ้าคุณมีฝีมือบริหารจัด

แต่ถ้าต่ำกว่าเส้นนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้
ใช่ทีนี้ เวลาเขามีการเอาหุ้นเข้ามาใส่
หรือถอดหุ้นออกจากดัชนีการคำนวณเนี่ยนะ

ในแง่ของผู้จัดการกองทุนเนี่ย

ใช่ไหมว่าเอ้ยเอ้ยไอ้หุ้นที่ถอดออกเฮ้ยเป็นหุ้นที่เรา มี มีอยู่หรือเปล่าเออ

คือบอกถ้าเขาเอาออกเฮ้ยโหเราเก็บไว้เต็มเลย

ใช่ใช่ ฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการปรับอย่างเงี้ย อ่า

หุ้นที่มีรายชื่อในการถอดเข้านำเข้าถอดออกอะไรเนี่ยนะครับ

ซึ่งก็รวมถึงดัชนีซึ่งสัปดาห์เดือนนี้ก็เหมือนกันก็คือ

เพราะงั้นเนี่ยใครจะลงทุนลงทุน
แล้วเพื่อจะให้แบบว่าติดตามข้อมูลข่าวสารดูอินดง index ตัวนี้ว่า
เอ๊ะมันจะมีตัวไหนเข้ามาตัวไหนนำ ออกไปครับ

เพราะว่ามีผลกระทบต่อมูลค่าราคาหุ้นในระยะสั้นเหมือนกัน

ก็วันนี้ครบถ้วนนะครับพี่นิดครับ
ครับ ผม ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็กลับไปที่ห้องส่งครับ ขอบพระคุณครับ

คำแนะนำในวันแรกของสัปดาห์นี้ก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ